ผู้ชมครับที่จังหวัดตรังเนี่ยโอ้โหพระรุ่นน้องไม่พอใจ
พระรุ่นพี่เรื่องกิจนิมนต์ ถึงขั้นใช้มีดเนี่ย ค่ะ
ไปฟันพระรุ่นพี่จนเจ็บสาหัสนะฮะ แล้วรุ่นพี่เนี่ยแหมพระท่านชื่อแจ๊ส
เขาเรียกกันหลวงพี่แจ๊ส นี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงนี้เป็นสำนักสงฆ์นะฮะ สำนักสงฆ์เขาหลักจันทร์
ตะบนน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ นี่เป็นสภาพพื้นที่เกิดเหตุนะฮะ
พระที่บาดเจ็บนะฮะชื่อว่าพระสุเทพธนจาโรหรือหลวงพี่แจ๊ส
ดูเลือดนี่ครับเต็มเลยนะครับหลวงพี่แจ๊สนี่อายุหกสิบสามปีแล้วนะครับ
เป็นพระลูกวัดของสำนักสงเขาหลักจันทร์เนี่ยภาพซ้ายมือนี่คือภาพของหลวงพี่แจ๊ส
ค่ะ นี่เลือดของท่านทั้งนั้นเลยนี่ฮะเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าถูกพระที่เป็นพระรุ่นน้องในวัดเนี่ยอายุสามสิบปีเนี่ยฟันเข้าไปเนี่ย
คือมีดพระเนี่ยถูกฟันเข้าใบหน้าเข้าปากเข้าจมูกจมูกนี่แหว่งไปเลยนะฮะ
ตอนนี้ยังอยู่ในห้องไอซียูนะครับเจ็บหนักนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุคือพระธนกฤษนะอยู่ที่สำนักสงเขาหลักจันทร์อายุสามสิบปี
นี่ศึกแล้วนะฮะ เพราะว่าหลังก่อเหตุเนี่ยทางหัวหน้าสำนักสงฆ์นะ
เจ้าสำนักสงฆ์ ก็แจ้งตำรวจตำรวจก็มา บอกว่าโอ้โหก่อเหตุขนาดนี้
จับศึกได้เลยครับหลวงพ่อนี่ก็จับศึกเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่เขามีอาการทางจิตเวทนะ คือมีอาการทางจิตเวทนะฮะ

ต้องตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับมีอาการป่วยทางจิตเวท
เคยถูกจับคดียาเสพติดมาก่อนบวชอะ นายธนกฤษนะ อืม
หรือว่าอดีตพระธนกฤษคนก่อเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาโทรศัพท์ ไปหาหลวงพี่แจ๊สที่เพิ่งกลับมาจากกิจนิมนต์นะ
ว่าเออเดี๋ยวกิจนิมนต์งานต่อไปเนี่ยผมขอไปแทนหลวงพี่ได้ไหม ค่ะ
เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ออกงานกิจนิมนต์เลย ไม่ได้รับกิจนิมนต์เลย
แล้วหลวงพี่แจ๊สเองโอ้โหโรคประจำตัวอะไรเยอะเนี่ยให้ผมไปเถอะ
เห็นไปกิจนิมนต์ติดต่อกันมาสี่ห้างานแล้วหลวงพี่พักบ้างก็ได้
นายธนกฤษอ้างว่าหลวงพี่แจ๊สพูดสวนมาว่าอย่ามาสั่งอะไรนะ
ขนาดพระอาจารย์ยังไม่เคยสั่งเลยจะมาสั่งอะไรได้ยังไง
เขาก็เลยโกรธแล้วก็โมโหมากเดินไปหาหลวงพี่แจ๊สที่กุฏิ
ซึ่งอยู่ห่างกันแค่สามร้อยเมตร คือเขาบอกทีแรกเนี่ยตั้งใจจะไปชกหน้า
แต่ระหว่างทางนี่ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะไปถึงกุฏิของหลวงพี่แจ๊สเนี่ย
เห็นมีดพระเนี่ยวางอยู่นะก็เลยหยิบมีดไปด้วย
ไปถึงกุฏิหลวงพี่แจ๊สฟันใส่ใบหน้าหลวงพี่แจ๊สเลย
นี่ฮะจนกระทั่งมีคนเนี่ยมาห้ามก็คือพระในวัดนี่แหละในสำนักสงฆ์เนี่ยมาห้าม
พอทีนี้พอพอมีพระมาห้ามนายธนกิจบอกว่าตอนนั้นเขาเริ่มได้สติ
เขาก็เลยเดินไปหาหัวหน้าสำนักสงฆ์นะครับ คือความจริงเป็นเจ้าสำนักสงฆ์นะ
แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยทำพลาดไปแล้ว หลวงพ่อช่วยโทรแจ้งตำรวจให้มาจับผมหน่อย
เดินวันนี้เดินไม่ไป ก็แกว่าไม่ไปไม่ได้ใจไป ก็ผมว่าอะ ผักไอ้ผมไปมั่งแล้วผมไม่ได้ไปที่หางานนะนี่ จึงเดียวว่าโอ้มึงร้อยนะคณะ
อาจารย์ยังไม่ให้ผมพักด้วยวะเมื่อผมฟันผม
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางหลวงพี่แจ๊สท่านด้วยนะฮะ
คือกิจนิมนต์ต่างของวัดหรือว่าสำนักสงฆ์เวลาญาติโยมเขานิมนต์พระมาเนี่ย
จะเป็นพระกี่รูปในงานไหนกิจนิมนต์ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
แต่นี่นายธนกิจบอกหลวงพี่แจ๊ดแม่ผมขอไปเถอะงานนี้

ที่ตะบนน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง

คือกุฏิของอดีตพระธนกฤษเนี่ย
ตอนนี้ถูกล็อกเอาไว้นะครับ

สพเมืองตรังนำตัวไปดำเนินคดีแล้วนะครับ
เราได้คุยกับพระลูกวัดที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ที่เห็นเหตุการณ์คือพระพิพัฒน์

นายธนกฤษเนี่ยตอนที่มาบวชเขาก็ดูเงียบนะ
แต่เวลาที่ไม่ได้อะไรตามใจเนี่ยจะโมโห

เมื่อเดือนก่อนเคยชกพระในวัดมาแล้ว

หลวงตาเชยนี่หลวงตาเชยเนี่ยบอกกับเราบอกว่าตอนเกิดเหตุ
นายธนกฤษเนี่ยเดินไปที่กุฏิหลวงพี่แจ๊สไปถึงเนี่ยฟันทันทีเลยนะ คือหลวงพี่แจ๊สไม่ทันตั้งตัว ไปถึงฟันเลย ตัวหลวงตาเองเนี่ยพอเห็นเหตุการณ์แล้วโอ้โหเลือดของหลวงพี่แจ๊สเนี่ยออกมาเยอะมาก หลวงตาเองบอกหลวงตาก็ทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นแบบโอ้โหมันได้กลิ่นเลือดแล้วมันมึนมัค่ะ นเหมือน
มันมึนเลือดมันเมาเลือดไปเลย
แล้วหลวงตาเชยตกใจไหมครับตอนนั้น หรือว่าช็อกช็อกอยู่

ต้องเดือนมาก อ๋อครับ
ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่เจียนยิ่งยวด
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยหลวงพี่แจ๊สกับนายธนกฤษ
เขาสนิทสนมกันนะค่ะคือตอนที่บวชอยู่ที่สำนักสงฆ์เนี่ย
บางทีเขานอนกุฏิเดียวกันก็มีก็ไม่คิดว่าโอ้โห
จะมาก่อเหตุกันขนาดนี้จะมาโกรธกัน
แค่เรื่องที่ว่าไม่ให้ไปกิจนิมนต์แทน
เพราะเรื่องการไปกิจนิมนต์เนี่ยรับกิจนิมนต์ของญาติโยม
ผู้ที่ตัดสินใจว่าพระรูปไหนจะไปอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ก็คือเจ้าสำนักสงฆ์ ค่ะ
อย่างเรื่องกิจนิมนต์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเจ้าอาวาสเป็นคนจัดการ
หรือมันแล้วแต่ว่าโยมจะนิมนต์ใคร เจ้าวัดอะ
เกี่ยวกับพรรษาที่อาจจะบวชมามากกว่าด้วยไหมครับ
ก็ไม่ทราบนะตอนนั้นถ้าถ้าว่าจะปวด
พอหลวงแกแกบวช แล้วก็ถึกบวชแล้วก็ถึก บวชแล้วก็ถึก
ตอนที่ บวชตอนนี้ตอนตอนสุดท้ายนี่ก็
คนที่ทำร้ายก็คงจะเข้ามาก่อน
คือนายธนกฤษเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปกิจนิมนต์เลย
หลวงพี่แจ๊สมีตั้งสี่ห้างานเนี่ยขอผมไปบ้างได้ไหม
หลวงพี่แจ๊สบอกโอ้ไม่ได้เจ้าสำนักสงฆ์ท่านสั่งไว้แบบไหนแล้วยังไงเนี่ย
ก็เลยไปโกรธเนี่ยคือก็ไม่แปลกใจหรอก

เพราะว่าเวลารับกิจนิมนต์ญาติโยมเนี่ยเจ้าอาวาสวัด
หรือว่าเจ้าสำนักสงฆ์หรือว่าพระที่ท่านจัดสรรดูแลตรงนี้เนี่ย
ท่านต้องดูพระที่สวดได้ค่ะคือรับกิจนิมนต์ไปงานของญาติโยม
แล้วสวดไม่ได้เนี่ยไปนี่ยุ่งเลยนะฮะ
คือแล้วนายธนกฤษเนี่ยเพิ่งบวชมาได้แค่สามเดือนนะฮะ
ไม่รู้ว่าสวดมนต์อะไรได้บ้างหรือยังเนี่ย
บทสวดไปทำบุญบ้านไปงานศพไปงานแต่งอะไรมันก็แตกต่างกันไปนะ
นี่ฮะ นายธนกฤษเนี่ย คือเราได้คุยกับแม่ของเขานะครับ
แม่ของนายธนกฤษเนี่ยยอมรับเลยบอกว่า
ถึงขั้นเคยวางแผนจะให้ตำรวจเนี่ยมาจับลูกชายตัวเองเพื่อส่งไปบำบัดนะ
แล้วก็เนี่ยก็เลยให้มาบวชก่อนคิดว่าถ้าบวชแล้วจะดีขึ้น
จะกลับตัวกลับใจในเรื่องต่างปรากฏว่ามาก่อเหตุกับหลวงพี่แจ๊สซะแล้ว
ซึ่งเป็นพระที่ครอบครัวก็เคารพนับถือ
หลวงพี่แจ๊สถูกฟันเนี่ยเข้าใบหน้านี่จมูกแหว่งนะฮะ
ครอบครัวก็ไปติดตามอาการแล้วก็คอยดูแลอยู่นะฮะ

จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครอบครัวเขาบอก
ส่วนลูกชายเนี่ยแม่บอกว่าวันนี้ก็ไปเยี่ยมมา
นายธนกฤษเขาก็ขอโทษแม่ในสิ่งที่ทำลงไป
แม่ก็บอกว่าครั้งนี้ก็ต้องรับกรรมในสิ่งที่ทำลงไปนะ
ที่ผ่านมาลูกชายเคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้ว
แล้วรอบนี้แม่บอกไม่ประกันตัวนะ
ก็ต้องรับโทษไปรับกรรมกันไป เขาก็ยกมือไหว้แล้วเขาขอโทษเหมือนเขาก็พูดรู้เรื่องนะเขาก็สำนึกผิดเพราะเขารู้ว่าแม่เนี่ยพยายามที่จะ ดึงเขาออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีอะเขารู้ตัวตอนที่โทรไปบอกเมื่อวานเขาก็ขอโทษตอนที่โทร
ว่าตอนเรายังไปไม่ถึงวัดก็หมาม้าเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพักเลยแล้วกันเนี่ยกำลังจะออกจากวัดเลยบอกอ๋อหมาม้าจะถึงวัดแล้วไม่เป็นไรลูก

เขาก็บอกเออหมาม้าลูกขอโทษนะ

ก็คือดัดนิสัยเขาให้เขารับกรรมที่เขาทำเอาไว้
คือไม่งั้นคือพูดไม่รู้เรื่องมาหลายครั้งแล้ว
แล้วเพราะอะไรทำไมทำไมเขาถึงอยากจะออกไปกิจนิมนต์
หรือเบื่ออยู่แต่ใน
ไม่เคยไปที่นั่นเขาก็บอกแล้วว่าเช้าต้องให้ให้ไป

ก็คงอยากจะได้เรื่องซองเรื่องเงินนะนะภาษาเนี่ย
พระนั้นแก่กว่าพ่อของตัวเองอีก หกสิบสาม
พ่อเขายังเกือบเกือบหกสิบ อ่า

สพเมืองตรังแจ้งข้อหานายธนกฤษก็คือพยายามฆ่า
ผู้อื่นนะฮะตอนนี้ก็ดำเนินคดีเรียบร้อยเดี๋ยวจะ
ส่งฝากขังต่อไปนะแม่เขาบอกแล้วไม่ประกันตัว
โอ้โหคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นว่าดู
ข่าวนี้แล้วสงสัยจะเบื่อแล้วจำวัดอยากจะจำคุกมาก
กว่าพาดหัวข่าวให้เราใหม่เลย แต่แม่เขาพูดถูกนะแม่บอก
ลูกชายบอกขอโทษแม่บอกมาขอโทษอะไรตอนนี้ ใช่ไหม อืม
ทำไมไม่คิดก่อนทำ ครับ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมส่วน